คุณผู้ชมครับลูกพี่ลูกน้องชายหญิงคู่นี้โดนฟ้าผ่า
โดนฟ้าผ่าคุณตาตกใจสุดขีดนะครับ
แต่ยังพอมีสติตั้งสติได้วิ่งเข้าบ้านไปเอาเหล้ามา
เอาเหล้าใส่ปากพ่นฮะ ฟื้นครับคุณผู้ชมฮะที่หมดสติอยู่

กู้ชีพนะครับพานางสาวพัชราพรศรีสุวรรณ
อายุสิบเก้าปีนี้ฮะนี่ฮะโอ้โหมาตอนแรกเอาผ้าคลุมมาแบบนี้ใจไม่ดีเลยนะ
เธอเป็นนักศึกษาชั้นปวสครับ
แล้วก็เด็กหญิงขอไปฮะเด็กชายวีรพัฒน์สันทัศน์งานอายุสิบขวบ
เป็นนักเรียนชั้นปสี่ส่งโรงพยาบาลสระบุรีครับ

เป็นกระต๊อบนะฮะที่บ้านหลังหนึ่งติดนานะครับ
หมู่หกตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีไปเจอ
นายประภาษณ์ปิ่นทองอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นคุณตาของทั้งคู่นั่นแหละ
เล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุก็อยู่ในกระต๊อบด้วยกันนะ
หลานก็นั่งห้อยขานะอยู่บนเตียงเท้าก็ไม่ถึงพื้นนะครับ
แล้วปรากฏว่าจังหวะนั้นเกิดฟ้าผ่าเสียงดังสนั่นเลย
หลานทั้งสองคนทั้งสองคนหงายหลังครับหงายหลังเสร็จปั๊บนี่ฮะตรงจุดเกิดเหตุ
ก็รีบไปอุ้มหลานขึ้นมาบนบ้านแล้วไปหยิบเอาเหล้ากระดกใส่ปากพ่น
หลานชายได้สติก่อนจากนั้นหลานสาวนะฮะท่านก็เป่าปากนะครับ
แล้วก็ล้มหงายท้องไปทั้งคู่ เขาก็รีบวิ่งอุ้มหลานนะครับขึ้นมาบนบ้าน
เรียกอีกสองคนให้มาช่วยเพราะว่าหลานหมดสติน่ะเห็นว่าเริ่มมีสติขึ้นมาแล้ว
สำหรับวิธีพ่นเหล้าเนี่ยนะฮะให้ฟื้นหลังจากฟ้าผ่าคุณตาเล่าบอกว่า
เคยใช้มาแล้วนะพี่ชายของคุณตานะฮะเคยโดนฟ้าผ่า
แล้วทำวิธีนี้แหละเขาถือเป็นการแก้เคล็ด ครับ ครับ เออมันก็แปลกนะคะ ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะนั่งอยู่ไม่ไกลกันนะแต่เท้าเขาไม่ได้ถึงดิน เออ แขกมา แขกมาพอพอพอฟ้าผ่าสองคนนี้เห็นหลานเนี่ยหงายไปทั้งคู่ผม ก็วิ่งวิ่งเข้ามาเอาเหล้า เหล้าหงทองเนี่ย ของผมมีอยู่ขวด กว่าก็เอามาพ่นให้ อีกสองคนมาแ ขกมาบ้างก็เถอะ อ่าแล้วไง สลบเลยเอาเหล้าอะไรเขาเรียกเหล้าอะไร อ่าอ่าอ่าอ่า
กับคนรุ่นเดียวกับตาเนี่ยโดนพี่ผมสามคืนมั้งฟื้นพ่นเหล้าก่อนเหล้า
สิบห้านะหมดไป สองเทสามเท อืม
คุณผู้ชมฮะ นี่แหละฮะสำหรับประเด็นเอาเหล้าพ่นใส่ผู้บาดเจ็บที่ถูกฟ้าผ่า
ตอนนี้นะในคอมเมนต์มีทั้งเชื่อและไม่เชื่อมีคนทั้งได้ผลและไม่ได้ผล
ทีมข่าวเย็นไทยรัฐถามอาจารย์ออสนะฮะนักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์นะครับ

แต่อีกประเด็นหนึ่งที่ยังไม่ได้รับความชัดเจน
ให้เกิดการหมดสติฉับพลันซึ่งการหมดสติเนี่ยมีอยู่สองแบบ
ก็คือหมดสติแบบหายใจลำบากกับหมดสติแบบยังหายใจได้อยู่
ก็ต้องชื่นชมคุณตาที่รีบอุ้มขึ้นมาแล้วก็ทำการปลุกเขย่าตัวให้ตื่นนะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะฮะแต่ว่าก็ทำให้น้องตื่นขึ้นมาได้
ปรากฏการณ์เรื่องฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าแลบเนี่ย
บ่อยมากเพราะฉะนั้นก็จะต้องอยู่ห่างจากพื้นที่โล่งแจ้ง
หรือถ้าออกมาไม่ทันจริงให้นั่งยองลง
แล้วก็เอามือจับที่คอนะฮะแล้วก็เขย่งส้นเท้าขึ้น
เพื่อลดการเป็นตัวล่อฟ้านะครับ
เนื่องจากฟ้าเนี่ยเวลามันผ่าเนี่ยมันจะดันประจุ
จากขั้วลบที่อยู่ใต้ก้อนเมฆเนี่ยลงมาที่พื้นดินนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับทั้งลูกพี่และลูกน้องคู่นี้
ล่าสุดครับ อาการปลอดภัยนะฮะ
แต่ก็ยังมีหูอื้ออยู่แขนขาชาอยู่นะครับ
แพทย์บอกว่าอ้าวนอนสังเกตอาการอีกสักพักเถอะครับ
แต่นี่สติของคนช่วยเลยนะคะแล้วอย่างที่อาจารย์ออสบอก
อาจจะเป็นเรื่องของความเย็นที่ช่วยทำให้ น้องฟื้นขึ้นมาได้ อืม